พูดถึงเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์กันบ้างนะครับ

ทั้งคนขี่คนซ้อนต้องสวมหมวกกันน็อก
ทีนี้คนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกดันเป็นตำรวจซะด้วย

เกียรติผมบ้าง ผมก็บอกอยู่ใส่ไม่ได้แล้วบอกอะไรอะไร เป็นข้ออ้างอะน้อง
เป็นรุ่นลูกผมรุ่นนะรู้เปล่า ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยผมก็บอกว่าผมใส่ไม่ได้ผมชอบมวยนะน้องผมบอกพี่ร่างผมหักเนี่ย ใช่หักมันเรามาใส่
มันมันก็อ้างมันก็อ้างมันใส่ได้ถ้ามันใส่มันก็ใส่ได้เนี่ยอย่างเนี้ยมันก็ใส่ได้เนี่ย
ได้ไหมถามหมอว่าติดจมูกไหมหมวกกันน็อกผมเต็มไหมเออ

ไปจากโรงพยาบาลแม่สอดมา ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปเลยไปคุณจะไปไหนคุณก็ไปเลย
นี่ปะทะคารมกัน

ไม่สวมหมวกกันน็อกคนซ้อนก็ไม่สวมนะฮะ
คนที่ขี่จักรยานยนต์เขาบอกว่าเขาก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะ
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นตำรวจต่อชดแต่ว่าเป็นนักมวย
แล้วทีนี้ดั้งหักก็เลยใส่หมวกไม่ได้สงสัยไปต่อยมวยมา
แต่ว่าพี่ตำรวจจราจรเขาบอกว่าคุณยังไงก็ใส่ได้แต่เนี่ย
วกกันน็อกผมก็ใส่ให้ดูไง มันก็ไม่โดนดั้งอืม
คนนี้ก็บอกของผมเต็มใบก็เนี่ยแหละฮะสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
แต่คนเห็นคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
โซเชียลมีเดียศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้โพสต์ภาพของชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นี้
ที่ไปเสียค่าปรับจราจรที่สพแม่สอดจังหวัดตากท้องที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับระบุข้อความว่าทางศูนย์ได้สอบถามข้อเท็จจริง
ไปยังสพแม่สอดแล้วสพแม่สอดชี้แจงว่าอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามกราคมเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชน
ที่สี่แยกไฟแดงศรีพาณิชย์ตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตำรวจรีเอกชัยฟาริกได้ขี่รถจักรยานยนต์มาโดยไม่สวมหมวกนิรภัย
แล้วก็เป็นรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
แล้วก็ไม่จัดให้ผู้โดยสารที่เดินทางมาด้วยสวมหมวกนิรภัย
ตำรวจจราจรก็เลยออกใบสั่งจราจรให้
หลังจากออกใบสั่งแล้วสิบตำรวจรีเอกชัยก็แสดงความไม่พอใจ
จนมีปากเสียงกันขึ้นตามที่ปรากฏในคลิป
อย่างไรก็ตามครับ สิบตำรวจตรีเอกชัยก็ถูกเปรียบเทียบปรับไป
ในข้อหาทั้งหลายแหล่เนี่ยรวมแล้วปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
และที่สำคัญก็คือทางสพแม่สอดเขาได้ส่งเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ไปยังผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หกต้นสังกัดให้ทราบแล้ว
นี่โดนเลยนะฮะ